อีกหนึ่งประเด็นสำคัญเมื่อวานี้นะคะที่ศาลอาญารัชดาพิเศษค่ะ
มีคำพิพากษานะคะกรณีที่กลุ่มผู้ชุมนุมสิบคนนะคะ
ได้เดินทางไปบุกอาคารรัฐสภาเป็นการเข้าไปขัดขวาง
การพิจารณาร่างกฎหมายหลายฉบับของสนช
เหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อย
ในการพิพากษาเมื่อวานนี้หนึ่งในสิบผู้ที่ถูกตัดสินว่ามีความผิด
ก็คือนางสาวสุพิญญากลางนรงค์เป็นคณะกรรมการกศธช.
แต่ว่าให้รอลงอาญาไว้ก่อนนะคะแม้ว่าจะรอลงอาญาไว้ก่อน
แต่ว่านางสาวสุพิญญากลางนรงค์ประกาศยุติการทำหน้าที่กรรมการกสทช.

ก็ได้มีการโพสต์ข้อความในทวิตเตอร์นะคะชี้แจงเรื่องนี้ค่ะ
สำหรับนางสาวสุพิญญานะคะบอกว่าขอยุติการทำหน้าที่กรรมการกสทช.
ภายหลังจากที่สารอาญารัชดาอ่านคำพิพากษาดีกา
ให้นายจรอึ้งพากรกับพวกรวมสิบคนซึ่งรวมถึงตนเองด้วย
มีความผิดฐานมั่วสุมตั้งแต่สิบคนขึ้นไปไป
บุกอาคารรัฐสภาเพื่อคัดค้านการออกกฎหมาย สิบเอ็ด ฉบับของสนช.
โดยใช้กำลังทำร้ายเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยจนได้รับบาดเจ็บ
และร่วมกันส่งเสียงกดดันสมาชิกรัฐสภาจนต้องยกเลิกการประชุม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น สิบสอง ธันวาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะคะแต่ว่าศาลพิเคราะห์
แล้วเห็นว่าจำเลยทั้งหมดไม่เคยต้องโทษจำคุกมาก่อน
ประกอบกับพิเคราะห์อายุอาชีพความประพฤติการศึกษา
สภาพความผิดและเหตุผลการกระทำความผิดเห็นว่าพฤติการยังไม่ร้ายแรงค่ะ
เลยขอให้กำหนดโทษไว้เป็นเวลาสองปี
นางสาวสุพิญญาระบุนะคะว่าได้ทำบันทึกแจ้งคำพิพากษาของศาล
ถึงเลขาธิการกศธชเพื่อให้สำนักงานนั้นตีความตามกฎหมาย
ว่าเข้าข่ายผิดข้อบังคับการดำรงตำแหน่งของ
คณะกรรมการกศธชของตัวเองหรือไม่
โดยตอนนี้ระหว่างที่มีการพิจารณาของคณะกรรมการ
บอกว่าไม่ขอรับค่าตอบแทนตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
ระหว่างนี้ยังจะเข้ามาเคลียร์เอกสารด้วยนะคะ
สำหรับสิ่งของที่สำนักงานนี้ได้เก็บไว้
จนกว่าจะส่งกุญแจห้องทำงานคืนให้
ก่อนที่จะยุติหน้าที่ถาวร
ในช่วงของที่มีการตั้งคณะกรรมการพิจารณาความผิด
ก็จะต้องขอไม่รับค่าตอบแทนทั้งหมด
ทั้งตัวเองด้วยนะคะรวมทั้งทีมงานของตัวเองด้วย ครับ